ข่าวเย็นไทยรัฐในวันนี้นะคะ พบกับเราสองคน
มีประเด็นมากมายให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ
และเราจะไปติดตามกันก่อนบริเวณจุดคัดกรองที่หน้าโรงแรม
รัตนโกศิลป์บรรยากาศในวันนี้มีประชาชนจำนวนมากเลยค่ะ
ที่ไปรอเข้าแถวกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะคะ
ล้นออกไปจากจุดคัดกรองท้ายแถวเนี่ยก็เลยไปถึงประมาณแยกผ่านฟ้าเลยนะคะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณนันทพรธวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานมาจากบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
พร้อมใจกันเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ในช่วงสองวันสุดท้ายของประชาชนนะคะพบว่ายังคงเดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
แม้ว่าจะมีฝนตกก็ตามนะคะรวมถึงสภาพการจราจรโดยรวมขนาดนี้
จากจุดคัดกรองที่บริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์มีท้ายแถวมาถึงช่วงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วค่ะ
ในขณะที่เจ้าที่ตำรวจเองก็ได้อำนวยความสะดวกตลอดสองเส้นทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
การจราจรบริเวณถนนราชดำเนินในช่วงเย็นนี้เริ่มกลับมาติดขัดอีกครั้ง
โดยมีรถยนต์สะสมตลอดทั้งสองฝั่งของถนนโดยเฉพาะฝั่งมุ่งหน้าไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าเริ่มมีปริมาณรถสะสมมากขึ้น
ประกอบกับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณทางเข้าถนนดินสอแต่ไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลียร์เส้นทางอย่างเร่งด่วน
ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าวันนี้มีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชจำนวนมาก
ทำให้ทางเท้าริมถนนเต็มไปด้วยผู้คนและรถยนต์ที่ต้องชะลอตัวทุกครั้งที่ถึงทางแยกต่างๆค่ะ
โดยจุดท้ายแถวก่อนเดินไปยังจุดคัดกรองบริเวณหน้าโรงแรมรัตนโกศินทร์
มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานประสานดูแลร่วมกันทั้งกรทมทหารและตำรวจ
ซึ่งแถวยาวล้นออกจากจุดคัดกรองยาวไปจนถึงลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์
มุมถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัย
ขบวนแถวหนาแน่นเช่นเดียวกับอีกจุดหนึ่งนะคะคือที่บริเวณวงเวียนรอดอค่ะ
จากการสอบถามผู้มารอเข้าแถววันนี้ทุกคนได้ติดตามสถานการณ์ฝนที่ตกต่อเนื่องนะคะ
ได้เตรียมอุปกรณ์ทั้งเสื้อกันฝนและร่มอย่างเต็มที่ค่ะ
ถวายบังคมพระบรมศพสักครั้งในชีวิตให้ได้ค่ะ
เพราะว่าต้องการให้เด็กนั้นได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านให้มากที่สุด
ก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อยังประเทศอังกฤษค่ะ
จะย้ายไปอยู่อังกฤษกันก็เลยอยากให้เขาได้มีโอกาสมากราบใช่
ก็เตรียมเนี่ยค่ะเสื้อคุมฝนเพราะเมื่อวานฝนตกทั้งวันจริง
อยากมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานติดภารกิจก็เลยมาวันนี้
แต่ก็เตรียมกันไว้แล้วว่าเราต้องมีเสื้อกันฝน
ไหว้ กับพระบรมศพค่ะ
เราเรามีความตั้งใจยังไงบ้าง อยากไหว้ให้ได้ค่ะ
ก็ ท่านทำทุกอย่างเพื่อเราก็อยากมากราบท่านค่ะ
ที่สภาพอากาศตลอดวันนั้นไม่ร้อนมากนักนะคะ
ลับกับมีฝนตกโดยเท่าที่ได้สอบถามประชาชนที่เดินทางมาในวันนี้
ก็ได้เตรียมความพร้อมรับมือกับสภาพอากาศกันอย่างเต็มที่
และก็มีความตั้งใจที่จะเดินทางเข้าไปในพระบรมมหาราชวังให้ได้ค่ะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่จิตอาสาเองก็ได้ฝากแจ้งเตือนประชาชน
ที่ตัดสินใจจะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในวันนี้นะคะ

รวมถึงยาประจำตัวค่ะเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะคะ
เนื่องจากประเมินสถานการณ์สภาพอากาศแล้ว
น่าจะมีฝนตกลงมาจนถึงตลอดทั้งคืนนี้เช่นกันค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังได้ฝากประชาสัมพันธ์ถึงประชาชนนะคะ
ที่รออยู่ในขบวนแถวแล้วก็มีการเตรียมน้ำเครื่องดื่มอาหารเข้ามารับประทานนะคะ
ก็ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดและนำไปทิ้งในจุดที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้นะคะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
นันทพรธวระทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ